มาดูเรื่องนี้ที่ชาวบ้านเขาร้องมากันหน่อยค่ะ
คือเขาบอกว่าอยากให้ไปตรวจสอบผู้ใหญ่บ้าน

เรื่องร้านค้าชุมชน

ทำไมผู้ใหญ่บ้านให้เมียมาเป็นคนจัดการดูแลบัญชี
แล้วไม่มีการเผยข้อมูลบัญชี
แถมเดือนตุลาคมปีที่แล้ว
ร้านค้าชุมชนก็ปิดไปแบบนี้ค่ะ
โดยเรื่องนี้เนี่ยนะคะนายสัญลักษณ์ดอนศรีธิติโชธ
หรือว่าเป็นครูเพลงชื่อดัง

บ้านทุ่งสว่างหมู่เจ็ดตำบลสี่เหลี่ยม
ที่อำเภอประโคนชัยจังหวัดบุรีรำ

บอกว่าให้ตรวจสอบการทำงานของผู้ใหญ่บ้านหน่อย
แล้วก็บอกว่าผู้ใหญ่บ้านมีพฤติกรรมส่อทุจริต

เขามีเป้าหมายจะให้เป็นแหล่งซื้อขายสินค้าในชุมชน
ได้รับเงินอุดหนุนจากรัฐมาเมื่อปี ห้าเก้า

มาซื้อสินค้าเอามาขายในร้านค้าชุมชน
แล้วปรากฏว่ายังมีการเรียกเก็บเงินจากชาวบ้าน
สมัครเป็นสมาชิกมีเป็นร้อยคนเลยนะคะ

เอามาต่อยอดในโครงการอีกสองแสนกว่าบาท
แต่หลังจากที่เปิดดำเนินการเนี่ย
ผู้ใหญ่บ้านก็แต่งตั้งภรรยา
ให้มาเป็นผู้จัดการร้านค้าชุมชน
คือให้เมียดูแลบัญชีให้เก็บเงิน
สั่งซื้อสินค้าเอามาขายเอง
แล้วก็ไม่มีการเปิดเผยรายรับรายจ่าย
ไม่มีการให้เบี้ยปันผล
ให้กับคณะกรรมการแล้วก็ชาวบ้านที่เป็นสมาชิกได้รู้เลย
รู้แค่ผู้ใหญ่บ้านกับภรรยา

ทีนี้พอกรรมการแล้วก็ชาวบ้านไปสอบถาม
ผู้ใหญ่อยากรู้เอาชี้แจงหน่อย

เออแต่ผู้ใหญ่บ้านก็ฮึดฮัดไม่พอใจ
แล้วก็บอกว่าถ้าเกิดว่าใครเก่งนักก็มาทำเอง

แล้วเดือนตุลาปีที่แล้วคุณเห็นไหมล็อกกุญแจนั่นน่ะ
คือปิดไปแล้วค่ะถูกปิดทิ้งร้างเลย
ชาวบ้านก็เลยอยากให้หน่วยงานมาตรวจสอบข้อเท็จจริงหน่อย
แล้วถ้าเกิดว่าตรวจสอบแล้วพบว่าผู้ใหญ่บ้านบริหารงานไม่โปร่งใสจริง
อยากให้ดำเนินการลงโทษตามระเบียบตามกฎหมาย
เพราะว่านอกจากทำให้ชาวบ้านไม่ได้รับประโยชน์จากโครงการของรัฐแล้ว
ยังสูญเสียงบประมาณแผ่นดินอีกด้วยนะคะ
เพราะจริงต้องตรวจสอบได้นะครับนะ